สถานการณ์น้ำท่วมในนิคมอุตสาหกรรมบางปูอำเภอเมืองสมุทรปราการล่าสุดกันหน่อยค่ะ
คือก็ยังมีน้ำท่วมขังอยู่นะคะแต่ว่าก็ลดลงจากช่วงแรกเล็กน้อย
แต่จุดที่น้ำท่วมสูงที่สุดเนี่ยก็เมตรกว่า
ก่อนหน้านี้ก็คือท่วมค่อนข้างเยอะถึงหน้าอกอะไรแบบเนี้ยค่ะ นี่ภาพมุมสูงนะฮะ
ใช่ค่ะทีมข่าวก็สำรวจดูนะคะครับ
เขตประกอบการเสรีระดับน้ำยังสูงบางโรงงานบางโรงงานยังเปิด
เปิดแต่ว่าก็ต้องเร่งสูบน้ำออกอะค่ะพื้นที่รอบรอบมีรถยนต์
รถจักรยานยนต์จมน้ำเยอะมากเป็นร้อยคันอะรถจมน้ำนะคะ
นางสาววรรณภาโสนาภูลอายุสามสิบสามบอกว่าตอนนี้ก็รอขึ้นรถเทศบาล
เพื่อไปกู้รถจักรยานยนต์ที่ถูกน้ำท่วมตั้งแต่วันแรกสามวันแล้วอะค่ะ
ก็รถเพื่อนหลายคนเลยแช่น้ำอยู่เหมือนกัน
บอกว่าทำงานในนิคมมาสิบกว่าปีเพิ่งเคยเจอเหตุการณ์น้ำท่วมขนาดนี้นะคะ
ช่วงเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้ก็คือว่าหนูออกกะมาค่ะหนูอยู่กะกลางคืนค่ะ
หนูก็เลยนี่แหละออกกลับมาก็มาดูมารู้อะค่ะ
ว่าน้ำท่วมอะไรขนาดนี้เราเรามาเจอรถอุสภาพรับไม่ได้
ก็เลยจะเข้าไปดูรถตอนนี้ก็คือทำใจทำใจรอแล้ว
ใช่ก็คือเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยก็คิดแบบไอ้นี่กับรถอะค่ะอย่างเดียว
ระหว่างที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่อะค่ะสังเกตเห็นรถบรรทุกหกล้อจอดอยู่กลางน้ำ
ก็เลยแวะถามนะคะครับเนี่ยจอดอยู่แบบเนี้ย อันนี้นะฮะ
ได้ข้อมูลว่าโรงงานแห่งหนึ่งสั่งทรายหลายกระสอบจากคลองเนี่ยนะคะ
ประมาณสักสองร้อยกระสอบได้ หกพันกว่าบาทก็เอามาส่ง
พอถึงกลางทางรถดับน้ำคงเข้าเครื่องอะครับ
สั่งทรายอะหกพันบาทแต่น้ำท่วมรถดับค่าซ่อมห้าหมื่นกว่าบาท

เข้ามาส่งทรายครับ ทรายครับผม ก็คือทรายที่จะเอามากั้นน้ำใช่ครับ
เมินยังไงตอนเราเข้ามา คิดว่ามันมันน้ำไม่เยอะขนาดเนี้ย
มามันมาได้อะทีแรก แล้วก็มีรถหกล้อสวนมามันน้ำกระแทก
ก็เลยดับเลย ครับผม ก็ดับไปเลย อ๋อตอนนี้ก็รอรถลากอย่างเดียว
ใช่ครับ เจ้าหน้าที่จากหลายภาคส่วนค่ะ
สำนักงานนิคมอุตสาหกรรมบางปูองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสมุทรปราการทางกรมชลประทาน
เขาก็เร่งเดินเครื่องสูบน้ำนะคะระบายน้ำที่ยังขังอยู่อะค่ะ
ก็ระบายออกสู่คลองสาธารณะแล้วก็ผลักออกสู่ทะเล
ก็นำเรือยนต์รถขนส่งมาช่วยรับส่งพนักงาน
บางบริษัทยังเปิดไงคะก็ต้องไปช่วยในเรื่องของการเดินทางด้วย
ว่าต้องไปทำงานอยู่ใช่นะฮะคือทางกรมชลประธานเนี่ย
คาดว่าในนิคมอุตสาหกรรมบางปูเนี่ยน่าจะใช้เวลาสักสองวันนะครับ
น้ำก็น่าจะแห้งสนิทได้ครับ ในส่วนนี้ เราสูบน้ำอยู่ประมาณวันละยี่สิบล้าน
งั้น ประเด็นปัญหาปัจจัยส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของน้ำทะเลหนุนนะครับ
จังหวะของปริมาณฝนที่ตกมาในช่วงจังหวะที่ซ้ำลงมาพอดี
ทำให้เราระบายน้ำออกได้เร็วไม่ได้ก็ต้องใช้วิธีการสูบ
กระบวนการสูบเนี่ย มันก็มีด้านเทคนิคในเรื่องของการสูบ
ไม่ใช่ว่าบอกว่าเอ๊ะเครื่องสูบน้ำมันสูบมาที่บางทีมันเครื่องเครื่อง
กำลังเครื่องได้แรงมากนะครับแต่น้ำมันดึงมาไม่ทัน อืม
นะฮะมันก็ทำให้ช้านิดหนึ่งนะครับดังนั้นเราก็ต้องต้องไปผลักดัน
วันนี้ติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำนะฮะเอาเข้าไปเสริมเพื่อเร่งให้ให้น้ำมีความเร็วขึ้น
ก็เพื่อที่จะได้เดินเดินเครื่องสูบน้ำแต่เชื่อมั่นครับว่าภายใน วันสองวันนี้นะครับ
ในพื้นที่ด้านนอกก็จะเข้าสู่ภาวะปกติ แต่อีกจุดที่มีปัญหาเนี่ยก็คือ
หมู่บ้านเมืองเอกบางปูนะฮะหกร้อยกว่าหลังคาเรือนครับ
เพราะเป็นพื้นที่รับน้ำต่อจากนิคมอุตสาหกรรมบางปู ก่อนที่น้ำเนี่ยจะไปลงคลองสาธารณะแล้วก็ลงทะเลนะครับ
นี่ฮะก็ท่วมมาสามวันแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
ระดับน้ำก็สูงเกือบเมตรนะฮะหกสิบถึงแปดสิบเซนติเมตร
จุดนี้เมตรกว่าก็มี ชาวบ้านบางบ้านก็ไปทำงานไม่ได้เข้าออกไม่ได้
แม้ว่าจะมีเรือมีรถของเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยก็ตาม อืม
แต่บางบ้านก็บอกโอ้โหไม่ไหวจริงนะฮะ
เราไปเจอชาวบ้าน ท่านหนึ่งนะฮะ
บอกว่าที่บ้านเนี่ยเขามีรถสองคันนี้ก็จมน้ำหมดเลยนะ
นี่ต้องจ้างรถเนี่ยมาลากรถออกไปหมดแล้ว
ทุกวันนี้ยังอยู่ที่บ้านเป็นห่วงที่สุด
คือปลาคราฟนะมันเป็นบ่อที่หน้าบ้าน
เขาเลี้ยงไว้หกตัวถ้าคนเลี้ยงปลาคาฟเขาจะเข้าใจใช่ไหมฮะ
เขาก็เป็นห่วงกลัวมันจะน็อกน้ำกลัวมันจะหนีออกจากบ่อ
รถน่ะรถพี่จมนะแต่ก็ตัดสินใจดึงไปแล้วก็จ้างรถสไลด์มา
เอาออกไปเหลืออีกคันนะคะอยู่ข้างในอยู่บ้านพี่อีกคันหนึ่ง
รู้จะทำไงก็ต้องปล่อยคิดไม่ได้เตรียมตัวไม่มีการประกาศเตือนหรืออะไรเลย
ไม่ไม่ค่ะแล้วก็เห็นฝนตกก็คิดว่ามันไม่อย่างนี้
เพราะมันมากี่ปีแล้วอะคิดว่าห้าหกปีแล้วอะ
จากพศห้าแปดใช่ไหมอ่าห้าหกปีปกติใช่ปกติ
แต่วันนั้นเหมือนว่ามันแชะตั้งแต่หัวข้ามหน่อย
แต่แมลงตอนตีสามฟ้าจะผ่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ในน้ำทางนิคมมันมาไง
คือหมู่บ้านเมืองเอกบางปูเนี่ยรับน้ำต่อจากนิคมอุตสาหกรรมบางปู
ถ้าทางนิคมบอกว่าอีกสองวันแห้งที่นี่ก็ประมาณอีกสามวันแห้ง
ก่อนจะลงลำคลองสาธารณะแล้วก็ออกสู่ทะเลนะครับ
นี่ฮะสภาพพื้นที่นะครับท่านผู้ชมครับอะ
ก็เป็นกำลังใจให้นะฮะในช่วงเวลานี้ แต่บางคนบอกว่าตอนนี้เนี่ย
ประกันรถสงสัยต้องไปดูเรื่องของเหตุการณ์ไม่คาดฝันพวกอะไรพวกนี้ละ
ใช่ไหมบางทีเอาน้ำท่วมฉับพลันเนี่ยบางทีประ